คุณผู้ชมคนจะงามงามน้ำใจใช่ใช้แอป

มีผู้ชายคนนึงเขาใช้แอปแต่งภาพ
โอ้โหแต่งจนดูดีเลยเหมือนหนุ่มเกาหลีเลย
แล้วไปหลอกผู้หญิงหลอกผู้หญิงวัยสิบเจ็ดปีมากระทำชำราวคุณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท้ายที่สุดตำรวจรวบตัวได้นะคะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยตำรวจสพวังเจ้าจังหวัดตากเนี่ย
รวบตัวได้ผู้ชายผมทองที่นั่งหันหลังอยู่เนี่ย
นายนัทธพงศ์สุกเกษมจริงเขา ทำอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัวค่ะ
แล้วที่โดนจับเนี่ยเพราะว่าผู้ปกครองของผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด ปี

บอกว่าลูกสาวฉันเนี่ยโดนหลอกลวงแล้วหลอกหายออกไปจากที่พักเลย
ผู้ชายคนนี้เห็นรูปโปรไฟล์แล้วโอ้โหหน้าตาดีเลยเหมือนเกาหลีเลยหล่อ
หลังจากนั้นก็นัดเจอกันมาเจอตัวจริง
แล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของฝ่ายชายออกมาทั้งชุดนักศึกษาเลย
ฝ่ายชายคนนี้ค่ะพาขึ้นรถจักรยานยนต์ก็ไปที่กระท่อมแห่งหนึ่ง
แล้วอยู่ด้วยกันทั้งคืนเลยนะจนถึงตอนเย็น
ญาติเนี่ยก็ตามมาจนพบทีนี้ก็ต้องเอาตัวเข้าแจ้งความสิคะ
ซึ่งตำรวจก็ออกหมายเรียกนายนัทธพงศ์ให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ก็รับสารภาพบอกว่าได้คบกับหญิงสาววัยสิบเจ็ดในฐานะแฟน
ก็คบกันผ่านทางเฟซบุ๊ก คุยกันสักพักนึงนัดเจอกัน
แล้วก็พากันมาที่กระท่อมกระท่อมก็อยู่ไม่ไกลจากสพวังเจ้า
ไม่ถึงหนึ่งกิโลค่ะแล้วก็กระทำชำราวกว่าสี่ครั้ง
ญาติของฝ่ายหญิงก็ตามหาสาววัยสิบเจ็ด
นายนัทพงศ์เนี่ยเล่าต่อนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
เวลาที่จะไปคุยกับใครเนี่ยก็จะแต่งรูปใช้แอปพลิเคชัน
แต่งภาพให้ดูดีให้เหมือนหนุ่มเกาหลีเห็นไหม
คือเขาก็ทำสีผมทองก็แบบดูเกาหลีหน่อย
แล้วก็ใช้ชื่อเล่นใช้ชื่อเล่นว่าพงศ์
ตำรวจก็ถามอ้าวแล้วจริงพ่อแม่ตั้งชื่อให้อะไร
ชื่อเล่นน่ะ ในนัทพงศ์บอกว่าพ่อแม่ตั้งให้คือชื่อเน่า
เน่านะแต่เปลี่ยนเป็นชื่อพงศ์
ทีนี้ก็ไปหลอกคุยกับผู้หญิงนักศึกษาบ้างชาวบ้านบ้าง
ทุกคนหลงเชื่อทุกคนตกหลุมรักตกหลุมรักจากภาพ
พอมาเจอก็โดนนายนัทพงศ์กระทำชำราว
แต่ว่าที่ผ่านมาเอาจริงไม่ได้มีรายนี้
ไม่ได้มีรายสิบเจ็ดปีคนเดียวนะคะยังมีคนอื่นอีก
แต่คนอื่นเขาไม่ได้ติดใจเอาความ
ทีนี้หลังจากสอบสวนเสร็จตำรวจก็แจ้งข้อหาค่ะ
กระทำชำราวหญิงสาวอายุไม่เกินสิบแปดปี
แล้วอีกหนึ่งข้อหาก็คือพรากผู้เยาว์
ก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ